พ่อจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าเขาเรียกกันน่ารักนะคะคุณหนู

ไงล่ะคะ อยู่บ้านเนี่ยนอกจากร้องคาราโอเกะลีลาเนี่ยจัด
เต็มยิ่งกว่างานจ้างก็งานฟรีเนี่ยละจ้า ใคร
เครียดแล้วก็ไปส่องพระต่อส่องไปส่อง
เจอของดีเงินฟรีเป็นปึก
ของใครไม่รู้ แต่หนูจะเอาอะ หนูจะเอาอะ คุณเมียหลวงโลก

ครับ อันนี้ตังใครครับ
เสียตังค์บ่อยครั้ง ตังใครครับวันนี้ตังใครครับ ตังใครครับ ตัง ใคร เงินซื้อ ข้าว ตัง
Over. โอเคครับ bye bye ครับโอเคครับ นอนครับ. เฮ้ย

โดนแล้วจ้าโดนแล้ว

หลอกให้เขาร้องเพลงตัวเองก็หยิบเงิน
นิสัยเป็นมิตรแบบนี้คบได้
มิตรภาพอะเหรอ เปล่า

เจาะแจ๊ริมจอ